เอาละครับคุณผู้ชมครับไปที่พัทยาที่ผมบอกที่ชนบุรี
แต่ไม่ได้พาไปเที่ยวพาไปร้านข้าวมันไก่
ก็ไม่ได้พาไปกินอีกนี่แหละนะครับเพราะว่า
ถังก๊าซหุงต้มมันรั่วแล้วมันระเบิดครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหนี่ก็ก๊าซระเบิดอีกเหมือนกัน ใช่ครับ
แก๊สระเบิดอีกเหมือนกัน นี่คงไม่กี่ถัง
แต่ยังแรงขนาดนี้เลยฮะนี่แหละครับร้านข้าวมันไก่เจ๊จ๋าครับค่ะ
อยู่พัทยาสายกลางถนนพัทยาสายกลางตะบนหนองปลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ
สะเทือนไปรอบเหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดนะฮะ
โอ้โหเหตุเกิดขึ้นตีห้าครึ่งครับ ตีห้าครึ่งที่ผ่านมา
ตำรวจสพเมืองพัทยานะครับไปกับพี่กู้ภัย
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสองชั้นครับ
ติดกันสิบกว่าคูหานะตรงนั้นน่ะ
แรงระเบิดทำให้ตัวอาคารข้าวมันไก่พังเสียหายครับชั้นบนชั้นล่าง
ข้าวของกระเด็นกระจัดกระจายหมดนี่คุณผู้ชมดูสภาพนะครับ
ว่าแรงของก๊าซที่มันระเบิดเสียหายขนาดไหน
ที่เกิดเหตุครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนคือนายคิดนะฮะ
อายุ ยี่สิบเก้า ปีเขาชาวลาวนะ
แรงระเบิดอัดร่างเขาลอยกระเด็นมานอนสลบอยู่นอกอาคารนะครับ
อาการสาหัสส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียลนะครับ
แรงระเบิดทำให้ตัวอาคารด้านล่างเสียหาย
นายภัยศาลพงถาวรพินโยอายุห้าสิบหกปี
เจ้าของร้านข้าวมันไก่เล่าบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าวผมก็เปิดร้านมาสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ
ก่อนเกิดเหตุนอนอยู่บ้านนะครับถัดไปถัดไปนี่แหละ
ที่ร้านเนี่ยมีลูกจ้างอยู่สองคนก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่น
ก็รีบวิ่งออกมาดูนะครับโอ้โหร้านตัวเองพังพินาศซะแล้วฮะ

ดับเพลิงมีไหมเนี่ย อ๋อได้ใช้ไหม อ๋อ มีครับ เข้าไปไม่ได้ครับตอนแรก ครับแต่เอาของเพื่อนบ้านมา ไม่เป็นไรครับไอ้ผู้บาดเจ็บหนึ่งคนนี่เป็นใคร ลูกน้อง เป็นลูกน้อง เป็นเพราะว่าเป็นต่างด้าวด้วยใช่ไหม ใช่ครับแต่ว่ามีใบอนุญาตเรียบร้อยเขากระเด็นมาอยู่ ลงมาก็เขามาอยู่ตรงนี้แล้วครับ กระเด็นออกมาแล้วพี่
กระเด็นหรือไม่กระเด็นไม่ทราบเพราะไม่เห็นนะครับแต่ว่า
นอนอยู่นอนอยู่ตรงนี้เลยครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับพันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัยท่านผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา
ไปกับนายปรเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานด้วย อี โอ ดี ก็ไปนะครับ
เจ้าหน้าที่กองช่างและผังเมืองไปตรวจสอบกัน
เบื้องต้นมีการนำถังก๊าซหุงต้มทุกถังในร้านออกมาตรวจสอบครับ
ตำรวจเชื่อว่านี่แหละคือชนวนเหตุของการระเบิดในครั้งนี้
นายกเมืองพัทยาระบุว่าได้ระงับการใช้อาคารชั่วคราวไปแล้วนะครับ
แล้วก็จะเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ล่าสุดนะครับ
ผู้ที่อยู่ในอาคารใกล้เคียงได้รับผลกระทบนะฮะ
แจ้งเข้ามาแล้วตอนนี้ยี่สิบรายด้วยกันครับ